เอาไปต่อที่ร้อยเอ็ดจากเหตุการณ์ที่มีเด็กชายอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตนะฮะ
และตำรวจไปสรุปว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

ชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมก็มีการหอบหลักฐานใหม่ไปให้กับตำรวจด้วยนะครับ
ทางด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

แล้วก็นางสาวเจมส์สิริสุขเป็นพ่อแม่ของเด็กชายกฤษดาศรีโซ
หรือว่าน้องโอมอายุสิบสี่ปี

อย่างมีเงื่อนงำริมถนนสายร้อยเอ็ดอาจสามารถ
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด

แต่ว่าตำรวจสพธวัฒน์บุรีบอกว่า
โอมเนี่ยเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ

เพราะร่างกายของลูกมีรอยการถูกของแข็งตี

ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด

ขอให้ชุดสืบสวนเข้าไปคลี่คลายคดี
รวมไปถึงร้องขอให้มีการคุ้มครองพยานที่ถูกข่มขู่

บ่งชี้ได้ว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายลูกเขาเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
จากวันที่เกิดเหตุตามที่พยานให้ข้อมูลมาคือ
มีการเสพยาเสพติดก่อนจะมีการลงมือทำร้ายร่างกายลูกชายเขาจนตายครับ

ในการซิงข้อมูลต่าง

ครับ แล้วที่ผมเห็นนี่เป็นยาเสพติดครับ
ซึ่งลูกชายผมก็ได้ไปสนิทสนมกับกลุ่มนี้อยู่
มันมีภาพถ่ายตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์

ลักษณะคนในหมู่บ้านน่ะ
ไม่ว่าเด็กคนไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ทำตามกลุ่มนี้
การเข้าออกในหมู่บ้านลำบากมากครับ
อาจจะถูกทำร้ายหรือว่าโดนข่มขู่ต่างครับ
ซึ่งสอดคล้องกับพยานคนหนึ่งที่ชื่อว่านัท
ซึ่งมีการไปพูดคุยที่บอกพูดจาไม่ค่อยชัด
ก็บอกว่าเขาไปเห็นพอดีว่าไปถูกกลุ่ม
กลุ่มนี้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำร้ายร่างกายเข้า
แต่ว่าก่อนทำร้ายนั้นมีการเสพยากันก่อนนะฮะ
เรื่องต้นทางด้านของพลตำรวจตรีสมชายรับเรื่องเอาไว้แล้ว
แล้วก็เบื้องต้นมีข้อมูลของผู้ต้องสงสัยทั้งหกคนแล้วด้วย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับพ่อแม่ก็ทนาย
จุดที่พยานอ้างว่าเป็นจุดที่เห็นว่ามีการทำร้ายร่างกายน้องโอม
มีการใช้ค้อนตีไทยทอยบีบคอจนตาย
แล้วก็เอาศพเนี่ยนะพร้อมกับรถจักรยานยนต์ไปจัดฉากว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ริมถนนนี้
ทนายรณรงค์บอกว่าจุดที่พบรถจักรยานยนต์กับระยะที่ศพกระเด็นนั้นห่างกันสักประมาณเจ็ดเมตร
ว่าถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถต้องขับมาเร็วมาก
อีกทั้งลักษณะทิศทางของหัวรถที่หันไปอีกทางหนึ่งก็แสดงว่ารถจักรยานยนต์ต้องเกิดการตีลังกา
ซึ่งขัดแย้งกับท่าทางของศพรวมไปถึงเสื้อผ้าที่มันขัดแย้งมันสะอาดเกินไป
ใช่ค่ะซึ่งทนายรณรงค์บอกด้วยนะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้อายัดเสื้อผ้าไปตรวจไง
คือไม่ได้เก็บหลักฐานไปตั้งแต่ต้น แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้แค่ไหนทำอะไรได้ยังไงบ้าง
เพราะว่าหลักฐานบางอย่างมันก็หายไปแล้ว ซึ่งก็คาดว่าตอนแรกเนี่ยพนักงานสอบสวนก็อาจจะคิดว่าการเสียชีวิตเนี้ยมันคงเกิดจากอุบัติเหตุไง
ไม่ได้คิดว่าเป็นการฆาตกรรม แล้วพอรู้ว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นการฆาตกรรม มันก็ทำให้การหาหลักฐานเนี่ยลำบากขึ้น ใช่
ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีผู้ต้องสงสัยหกคนแต่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในนั้นด้วยเนี่ยนะที่ร่วมกันฆ่าโอมเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขาไปอยู่ที่บ้านบ้านปิดเงียบเลย
ไปถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้ยหายไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแล้วก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันปิดบ้านล็อกแบบนี้ครับแล้วก็มีรายงานที่ว่าตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำตัวนายอาทิตย์หนึ่งในผู้ต้องสงสัยอีกคนไปสอบปากคำรวมถึงได้นำตัวในนัทในนัทเนี่ยเป็นพยานที่ที่เขาเห็นเหตุการณ์แต่เป็นคนพูดจาไม่ชัด ในนัทเนี่ยไปเล่าให้กับนายนิดซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วไปค่ะ สอบปากคำด้วยเพราะว่านายนัทเคยบอกตำรวจแล้วแต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะว่านายนัทพูดจาไม่ชัด แต่นัทนั้นเป็นคนเห็นเหตุการณ์ว่ามีกลุ่มยาเสพติดกลุ่มนี้ อืม
ให้โอมเสพยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายตีหัวบีบคอให้ตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งแต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การของนัทในตอนนั้น